คุณผู้ชมคะคลิปนี้มีการแชร์กันไปในโลกโซเชียล

แต่ว่าทางโรงพยาบาลเขาก็ออกมาชี้แจงแล้ว
ที่จังหวัดเลยที่มีผู้ชายคนนึงเขาขี่รถจักรยานยนต์

พลเมืองดีไปช่วยโทรแจ้งทางโรงพยาบาล

รถโรงพยาบาลไม่มารับไม่มาช่วยสักที
แต่สุดท้ายมีพยาบาลมานะคะ
แต่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาแล้วก็มาช่วย
แต่ก็เกิดคำถามว่าโอ้โหทำไมถึงให้รอตั้งเป็นแบบครึ่งชั่วโมงขนาดนั้น
แต่ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนโรงพยาบาลเขาชี้แจงมาแล้วค่ะ
เหตุเกิดที่ทางเข้าโรงพยาบาลภูหลวงนะคะ
ขณะนี้ผ่านไปแล้วสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงค่ะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลภูหลวงห่างแค่โรงพยาบาลสองร้อยเมตรนะคะ
ยังไม่มีทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเลยค่ะ
แล้วมาช่วยเจ้าหน้าที่ใส่ชุดแบบนี้มาเหรอคะ
ผู้ป่วยไม่ได้สติแต่เจ้าหน้าที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ
อย่างที่บอกว่าเนี่ยค่ะนี่คือรถจักรยานยนต์ล้มคนเจ็บก็นอนสลบอยู่ข้างทางแบบนี้
แล้วเหตุการณ์จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาล
ก่อนถึงโรงพยาบาลภูหลวงอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยแค่สองร้อยเมตร
โทรแจ้งทางโรงพยาบาลแล้วก็รออยู่สามสิบนาทีไม่มีใครมา
แต่สุดท้ายที่มาเนี่ยค่ะมีพยาบาลกับบุรุษพยาบาลขี่รถจักรยานยนต์กันมา
ภาพนี้นะคะก็มีอุปกรณ์มาอุปกรณ์ ปฐมพยาบาลเบื้อง ต้นนะคะ ไม่ได้สติ เลย ค่ะ
แต่เขาก็พยายามบอกว่าอย่าสดผ่านเฟซบุ๊กอย่าแชร์ไปในโลกโซเชียลนะ
พยาบาลก็ขอร้องเอาไว้ก็ตามภาพนี้นะคะ
จากการสอบถามเนี่ยค่ะพยาบาลบอกว่าคือที่โรงพยาบาลเนี่ย
มีรถกู้ชีพคันเดียวแต่รถคันนั้นไปส่งคนไข้อยู่
ไม่มีรถสำรอง ก็เลยเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคนแบบนี้นะคะ
แต่ต่อมาก็มีรถของกู้ภัยสว่างคิรีธรรมมาช่วยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะคำถามคือทำไมถึงปล่อยให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ
ทีมข่าวก็ถามไปทางโรงพยาบาลให้ด้วยนะคะ
โรงพยาบาลภูหลวงอะค่ะก็ได้ข้อมูลมาว่าคือวันเกิดเหตุเนี่ย
โรงพยาบาลติดภารกิจจริงไปรับส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเลย
ไม่มีรถสำรองใช้แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ละเลยก็รีบไปช่วย
แล้วที่ไปช่วยเนี่ยใช้รถจักรยานยนต์ส่วนตัวไปช่วยกันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้คนเจ็บปลอดภัยแล้วทางโรงพยาบาลก็เลยบอกว่า
ใครที่แชร์ภาพแล้วก็ต่อว่าทางโรงพยาบาลเนี่ย
ผู้บริหารเขาอาจจะแจ้งความด้วยนะคะ
แจ้งความดำเนินคดีกับคนโพสต์คนแชร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ต้องดูเหตุผลความจำเป็นกันด้วยนะ